ไปที่นี่เลยแก่งนี่ชื่อแบบน่าไปมากเลยนะ
ชื่อว่าแก่งสมา

คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่เห็นอยู่นี่คือสถานที่ที่ผมได้เอ่ยชื่อออกไป
ชื่อแบบนี้จริงนะแก่งสมาเก้าบ้างที่ตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านไง

นั่นเองนั่นไงที่จังหวัดน่านนะครับ
ลักษณะของแก่งก็จะเป็นโขดหินมีลานหินกว้างกั้นลำน้ำน่านถึงเก้าขั้น
แต่ละขั้นนะครับจะลดหลั่นกันไปมีระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตร
ทั้งสองฝากฝั่งลำน้ำรายล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็ป่าไม้น้อยใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์
ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแล้วครับน้ำนะใส มากเย็นฉ่ำใจเลยทีเดียว
มันเหมาะมากเลยนะที่จะหนีร้อนไปพึ่งเย็นที่นี่คุณผู้ชมครับ
แล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวเขาก็ไปกันคึกคักมากเลยทีเดียวไปกันหลายคนเลยครับ
ชมความสวยงามแล้วก็ไปเล่นน้ำแบบนี้แล้วที่นี่นะเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้
อย่างแรกๆเลยห่วงยาง แล้วก็มีเป็ด มีเป็ดน้อยด้วยห่วงยางมีรู
แต่ห่วง นั่นแหละครับ เออเอาแล้วนอกจากนี้นะเขาก็มีของกิน ยูเนี่ยไอเอง
เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวเห็นไหมโอ้ยแก่งนี้ขาวมากเลยครับ
น้ำใสน้ำขาว ใช่ทั้งใสทั้งขาวเลยทีเดียวแหละครับ
ไปกันได้นะเพราะว่าเขามีซุ้มเล็กแต่ใจใหญ่
เอาไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็มีสะพานไม้แบบนี้ขึ้นไปถ่ายลงถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่

เอาไปลงในโซชงโซเชียล สบายจิตสบายใจ นะครับ อุ้ยอวดใครสบายเลยค่ะ ค่ะ
ไปเล่นน้ำคลายร้อนครับที่แก่งสมาเก้าบังตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน
โอ้โหเนี่ยช่วงนี้นะแม้จะเป็นช่วงหน้าแรงแต่เขาก็ยังมีน้ำอยู่เนอะอย่างต่อเนื่องเลยนะ
ไปกันได้โดยเฉพาะช่วงปลายหน้าร้อนเดี๋ยวมีฝนลงมานี่ชุ่มฉ่ำกันหมดเลยนะ